คือเวลาเราใช้บริการส่งของส่งพัสดุเนี่ยนะคุณ
จะต้องมีการระบุชื่อจ่าหน้าซองถึงผู้รับอย่างถูกต้อง
แล้วคนที่ได้รับจะต้องเซ็นรับเพื่อรับรองว่าเราได้รับพัสดุนั้นไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
แต่งานนี้บอกเลยดิฉันไปส่องเจอเรื่องฮา
เคล้าน้ำตาเอ๊ะจะบอกว่าเคล้าน้ำตาก็ไม่ได้
คือผู้รับที่เซ็นรับดันไม่ใช่คนแต่เป็นอะไร
พร้อมนะติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

เมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณอาภาสิริสอนชัยนะคะ
นี่ท่านนี้เขาโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความไปที่
ซึ่งเป็นเพจของกลุ่มคนรักหมานะคะ
คุณเห็นไหมคะเขาระบุบอกว่าตัวเขาเนี่ยส่งของไปให้คุณน้าที่กรุงเทพ
แล้วเขาก็ลงชื่อผู้รับว่าคุณวัชรีนะคะ
นี่ลงชื่อผู้รับเดี๋ยวคุณจะเห็นในใบเลยว่าคุณวัชรีนะคะ
คือผู้รับที่เขาจะส่งของไปให้
แต่เมื่อของส่งไปถึงปั๊บ
ชื่อผู้รับกลับกลายเป็นคุณแจ๊กกี้ซะอย่างนั้น
กี้คุณแจ๊กกี้ค่ะและแน่นอนว่าคุณแจ๊กกี้
ถ้าคุณแจ๊กกี้เป็นคนเรื่องมันจะไม่ฮาค่ะคุณ
เพราะว่าคุณแจ๊กกี้ดันเป็นน้องหมาของคุณวัชรีตัวนี้
แจ๊กกี้เป็นคนรับพัสดุให้คุณวัชรี
ซึ่งเจ้าของคนส่งเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่า
อ๊ะแจ๊กกี้จะมาเซ็นรับพัสดุก็คงไม่ได้
เอายังไงดีก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าวันนั้นน่ะ
ไม่มีคนอยู่บ้านแล้วพนักงานส่งของไปถึงใช่ไหมฮะ
พนักงานส่งของอ้าวไม่มีคนอยู่
งั้นแจ๊กกี้รับไปก่อนแล้วกัน
ก็เลยลงชื่อแจ๊กกี้เป็นคนรับ
แล้วคือคุณเวลาคุณไปเปิดดูเอ๊ะของมาถึงใครเป็นคนรับ
คุณไปเปิดดูจะมีลายเซ็นอยู่ ใช่
แจ็คกี้เซ็นยังไง แจ็ค กี้เซ็นเหรอ?นั่นน่ะเลย
คือเขาเขียนคำว่าแจ๊กกี้ไงเนี่ยแจ๊กกี้เป็นคนรับไง
เอาแล้วแจ๊กกี้เซ็นไง นั่นน่ะสิหลายคนก็สงสัยเหมือนกับเราเหมือนกัน
คือเรื่องนี้ถูกโพสต์ออกไปใช่ไหมคะมีคนแสดงความคิดเห็น
แล้วก็แชร์เรื่องราวในลักษณะนี้เยอะมากนะคุณ คือไม่ได้มีคุณคุณคนนี้คนเดียวที่เขาเจอนะ
อันนี้คือการสแตมป์ลายมือเหรอคะ อันนี้ลายมือของแจ๊กกี้เหรอ
นี่น่าจะเป็นลายเท้าอะค่ะข้างซ้ายด้วยนะคะ
คือมีคนแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ในลักษณะเดียวกันเยอะมากคุณ
บางคนเขาบอกว่าเคยเจอพนักงานถามชื่อสุนัข
แล้วสุนัขหลังจากนั้นสุนัขก็เป็นคนรับพัสดุทุกรอบ
หลังจากที่พนักงานส่งพัสดุรู้ชื่อสุนัขแล้วเอาเป็นว่ามีพยานแล้วนะ
รับรู้ว่าเขาส่งของเรียบร้อยส่วนบางคนเนี่ยอย่างเราเลย
เขาบอกเห็นแบบนี้แล้วอยากจะเห็นลายเซ็นต์ของแจ๊กกี้เหมือนกันนะ
กี้จะเซ็นยังไงบอกเลยนะว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ฮามาก
แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกอะคุณครับคือดิฉันก็พยายามจะทำความเข้าใจอยู่ว่า
พนักงานเขาคงคุ้นเคยกับบ้านของคุณพี่เป็นอย่างดี
ของพี่วัชรีน้องชื่ออะไรแจ๊กกี้
กี้เซ็นไม่ได้เหรอเอามือมา ประทับเลย

กี้ถ้าไปลงรับจำนำเราต้องระวังนะ
ถ้าเราไปแต้มไว้นี่ถ่ายออกยากนะแจ๊กกี้นะ
เป็นเรื่องฮาที่เอามาฝากกันว่ามันเกิดขึ้นจริงนะ
สำหรับคนเลี้ยงหมาก็แบบนี้แหละ